ท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะครับสายมูเกือบทั่วประเทศนะฮะ
หอบกระเป๋าไปนอนที่วัดแห่งหนึ่งเพื่อรอคิวดูดวงเปลี่ยนชื่อกับพระรูปหนึ่ง

บางคนมานอนรอห้าคืนกว่าจะได้คิวนะ
ครับท่านผู้ชมครับ ทุ่งยู่วัดดังที่สายมูต้องมา สถานที่แห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่วัดใจสายมูมากๆ ใครที่ไม่มีความอดทนมากพอนะครับ
มาที่นี่ไม่ได้ ทุกคนเชื่อไหมว่าเราใช้เวลาในการรอดูคิวดูดวงเปลี่ยนชื่อเนี่ยทั้งหมดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อก่อนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่ามีการรับจ้างจองคิวแต่ตอนนี้นะครับท่านไม่ให้จองแล้ว
วัดนี้จะเด่นในเรื่องของการดูดวงจากบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ดาราเซเลบคนที่มีชื่อเสียงนะครับ มาเปลี่ยนชื่อที่วัดนี้เยอะมาก
กำลังดังในติ๊กต๊อกฮะคนก็เลยมากันเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะสายมูเตลูทั้งหลายจากทั่วสารทิศเลยนะฮะ
วัด ทูงยูนะฮะ อยู่ที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่มาเนี่ย มารอดูดวงเปลี่ยนชื่อนะกับพระครูวินัย พระครูวินัยทรสัทธพันธ์อคธรรมโมณน่านนี่ชื่อของท่านนะ หโชคดีครับทุกคนว่าพระ ชอบมากๆเลยนะครับมันเหมือน ค่ะ รือพระตุ๋ย
อ่าพระตุ๋ยเป็นพระลูกวัดนะฮะตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงจากการดูดวงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนดวงชะตาสายมูมารอคิวกันแบบข้ามวันข้ามคืน
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่วัดทูงยูนะครับ ก็ยังเจอคนมารอกันเยอะเลยเห็นไหมฮะนี่
หมอนผ้าห่มอะไรนี่เต็มเลยนะฮะ วัดแห่งนี้นะครับ วัดทุงยูนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ไปสอบถามหลายคนว่าเออโหนี่ถึงขั้นแบบ
มานอนรอกันขนาดนี้เลยเหรอ บางคนก็มาจากหลายจังหวัดนะฮะ
บางคนบอกโชคดีหน่อยมานอนคืนเดียวได้คิวดูดวงก็มีแล้วแต่จังหวะด้วย
เพราะว่าพระตุ๋ยเนี่ยนะท่านจะเปิดดูดวงเพียงแค่วันละยี่สิบคน
คิวแรกตีสาม นะแล้วยี่สิบคนจะไปครบเวลาเนี่ย
ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา หลังจากนั้น พระก็จะไปฉันเพล
แล้วก็พักผ่อน ส่วนวันพระนี่หยุดนะฮะไม่รับดูดวงเปลี่ยนชื่อ
ส่วนการดูดวงเป็นการคำนวณจากตัวเลขจากชื่อสกุลนะฮะ
เวลาตกฟากลักษณะราศีหากเทียบผลคำนวณกับตำราโบราณ
พบว่าดวงไม่ดีหรือติดขัดอุปสรรค
ตุ๋ยก็จะแนะนำให้เปลี่ยนชื่อหรือว่าสกุลเพื่อให้ตัวเลขเนี่ย
คำนวณ ออก มาให้ ให้หนุนเสริม ดวงชะตา นี่นะฮะ เป็นสิ่งที่แอมชอบมากๆเลย นะครับมันเหมือนกับการที่เราได้ฝึกความอ
ใครที่ไม่หนักหนามากก็จะให้บูชาพระพุทธรูปตามกำลังศรัทธา
มีผู้ที่มาคนนึงนะครับบอกว่าเขามาจากกรุงเทพนะฮะ
หลังเห็นคนในโลกโซเชียลเนี่ยแชร์กันเยอะเหลือเกินแล้วรู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ดี
ทำอะไรก็ไม่รุ่ง แล้วก็เห็นคนรีวิวเมื่อมาดูดวงเปลี่ยนชื่อแล้วดีขึ้นก็เลยตัดสินใจมา
ว่าเออเขาไปเปลี่ยนมาทั้งทั้งบ้านเลย
ขนาดพ่อเขาไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาดี
เขาก็เลยมาหนูก็เลยลองมาลองมาก็คนก็เยอะมาก
สองคืนของหนูเนี่ยสองคืนมาจากกรุงเทพนะพี่ขับมา ค่ะแล้วก็ อืม
ก็เป็นความเชื่อ มานี่คือตั้งใจจะมาเปลี่ยนชื่อ ใช่เป็นความเชื่อค่ะ
ให้อย่างเดียวค่ะแล้วก็กลับ อ่าแต่ทางคุณวัลลภนามวงพรมนะฮะ
รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายศาสนาวัฒนธรรมและประเพณี
ท่านก็ให้ข้อคิด อ่าบอกว่าการดูดวงชะตาเนี่ย
เป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาแล้วที่พระเนี่ยจะดูให้ส่วนจะเหมาะสมหรือไม่
ก็แล้วแต่ว่าดูลักษณะไหนถ้าไปเรียกเงินเรียกทองจากเขาก็ไม่เหมาะสม
ถ้าเพื่อปัดเป่าคลายทุกข์อันนี้ก็อาจจะทำให้ญาติโยมเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายขึ้น
แล้วแต่ความเชื่อแต่อย่าไปเสียงงเสียเงินอะไรเยอะก็แล้วกัน ค่ะ